เทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย
นอกจากการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์
ประจำท้องถิ่นของแต่ละภาค

เมนูอาหารประจำท้องถิ่นของแต่ละพื้นที่

ข้าวเปิ๊บร้อนๆพร้อมทาน

ที่มีผู้ต่อคิวรอนับสิบ

อาหารรสเลิศของดีเมืองตรัง

แต่ให้ผู้เข้าร่วมชมงานเทศกาลท่องเที่ยว

ที่สวนลุมพินีได้ริมลองกันค่ะ

นำเสนอออกมาหลากหลายแง่มุม
ทั้งมุมวัฒนธรรมประเพณี
วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น

ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
รู้สึกว่าเขาจัดได้ดีกว่าปีที่แล้ว

การวัฒนธรรมของทั้งแต่ละภาคก็ดูดี
แล้วพอมาเจองานแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอะไร
หลายที่ในประเทศไทยยังน่าเที่ยวตั้งเยอะ
ทำไมเราถึงไปเที่ยวที่อื่นที่ไม่กลับมาเที่ยวประเทศเรา

ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันบอกว่า
มางานครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ประทับใจกับอาหารไทยมากที่สุดค่ะ
และวางแผนจะเที่ยวที่เมืองหัวหินต่อหลังจบงาน
Like Mian Kam and uh, uh, Tom Yum Goong and the soups especially from, from the food we eat in the U S. It has flavor. กิจกรรมแสดงวิถีชีวิตประเพณีต่างๆ

และของใช้ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันค่ะ

ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมชมงานในครั้งนี้ค่ะ
ทั้งเสื้อผ้าของกินแล้วก็ของใช้ค่ะ
เพื่อใช้ในการเดินทางไปท่องเที่ยวภาคใต้นั่นเองค่ะ
ภูมิภาคภาคใต้ประเมินว่างานครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นให้หลายคนตัดสินใจไปท่องเที่ยวภาคใต้มากขึ้นค่ะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่ให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์จากวิถีชุมชนอย่างใกล้ชิด จะไปท่องเที่ยวภาคใต้จริงๆ ซึ่งเขามีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางทะเลป่าเขาลำนาวไพรวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเขาได้รับรางวัล Tourism Award อะไรกันมาก
มายนะครับ ไปสัมผัสจริง ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของชุมชนไปให้กำลังใจเขานะครับเอ่อเขาก็จะได้มีนะครับกำลังใจแล้วอยู่ใน
ภาคธุรกิจ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนำเสนอสิ่งดีๆให้กับนักท่องเที่ยวได้ได้ได้สัมผัส ตลอด สี่ วันของการจัดงาน
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม
จนถึงวันที่ สิบหก มกราคม
มีผู้เข้าร่วมชมงานแล้วกว่า ห้าแสนหกพัน คน
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึงร้อยละสิบเอ็ด
และเชื่อว่าครบ ห้า วันของการจัดงาน
จะมีผู้เข้าร่วมชมงานเกินกว่า หกแสน คน
สร้างรายได้มากถึง สี่ร้อย ล้านบาท
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดหวังว่า
งานครั้งนี้จะเป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยวไทยตลอดปีนี้
ให้เป็นไปตามเป้าที่มีการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนครั้ง
และมีการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวราว แปดแสนล้านบาท